เรื่องของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของทุกคนที่อยู่บนเรือ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้ต้องมาคุยกันต่อ
เพราะว่ามีการตรวจน้ำในลูกตาของคุณแตงโม
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คำถามคือถ้าคุณแตงโมมีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกาย

ไม่มีเหรอไม่มีใครดื่มด้วยเหรอ
ถ้าเกิดจะมาตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
ตอนนี้มันยังทันไหมยังตรวจได้ไหม

หมอหมูนะคะคนเดียวกันกับที่ให้ข้อมูลเรื่องแผลเมื่อสักครู่
ก็อธิบายเรื่องของปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายค่ะ
ขอพูดถึงกรณีคุณแตงโมก่อนนะคะ
ที่มีการตรวจจากน้ำในลูกตาของศพคุณแตงโม
มีแอลกอฮอลเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หมอหมูบอกว่าถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่ได้สูงมาก
อยู่ในระดับสีเขียวไม่ถึงขั้นหมดสติ
เป็นเพียงระดับเริ่มต้นหลังดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าหากเปรียบเทียบกับการดื่มวาย
ก็น่าจะประมาณดื่มไวน์สี่แก้วเนี่ยระดับแอลกอฮอล์จะร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ครับ
ก็ของคุณแตงโมเก้าสิบสามใช่ไหมคะ ก็เกือบเกือบจะสี่แก้วอันนี้ เปรียบเทียบกับแก้ววายนะคะ อ่าใช่ฮะ อืม
ตามหลักการของระดับแอลกอฮอลในเลือดหลักจะแบ่งเป็นสามระดับ
เริ่มจาก ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
จะมีผลต่อการยับยั้งชั่งใจพูดมากขึ้นมีสติแต่ยังไม่ถึงขั้นเดินเซ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเริ่มเมา พูดสับสนเสียการทรงตัวคุมตัวเองไม่อยู่
สุดท้าย สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือแอลกอฮอล์เป็นพิษนะคะ
มีโอกาสตายได้ค่ะจะมีการแบ่งระดับเป็นแบบนี้สามระดับกว้าง
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าจะมาตรวจเอาตอนนี้ห้าคนบนเรือเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ย
มันจะตรวจเจอไหมเนี่ยมันจะตรวจจากอะไรได้บ้าง
หมอหมูบอกว่าทำได้นะคะทำได้
ทำได้ด้วยการตรวจจากเส้นผมหรือเส้นขนตามร่างกาย
คือวิธีนี้ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์จะไม่นิยมนำมาใช้
เนื่องจากวิธีนี้ตรวจได้แค่ว่าในร่างกายมีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ไม่สามารถตรวจวัดปริมาณมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ในร่างกายได้ค่ะ
ตรวจได้แค่ว่ามีหรือไม่มีแอลกอฮอล์
เช่นเดียวกันกับการนำเส้นผมหรือเส้นขนมาตรวจหาสารเสพติด
ครับก็บอกได้แค่ว่ามีการใช้สารเสพติดหรือไม่
ต้องตรวจภายในเก้าสิบวันค่ะ
แต่อ้าวโยคีปอ โยคีโรเบิร์ตก็โกนผมแล้วอะ

หมอหมูบอกว่าคือถ้ามีการเสพสารเสพติดเข้าสู่ร่างกาย
สารเสพติดจะไปสู่กระแสเลือดส่งไปสมอง
เลือดก็จะไหลไปเลี้ยงเส้นผมเส้นขนทุกส่วนของร่างกาย ครับ
ถ้าสระผมยังตรวจได้
ถ้าโกนผมก็ต้องเอาผมที่โกนมาตรวจ
ผมที่งอกใหม่ตรวจไม่ได้แล้วนะคะ

ใช่ค่ะต้องเอาผมที่โกนแล้วมาตรวจ
แต่พอโกนไปแล้วมันก็ไม่รู้แล้ว
อันไหนต้นปลายผมโคนผมมันยากแล้ว
ทีนี้ถ้าเกิดโกนผมไปแล้วเหมือนโยคีปอลโยคีโรเบิร์ต ครับ

เส้นขนอื่นในร่างกาย
ต้องมีจำนวนที่เพียงพอก็ตรวจได้นะคะ
ก็ตรวจเส้นขนซะสำหรับผู้ที่โกนศีรษะไปแล้ว
โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตหรือเส้นผมของคนอื่น
อย่างแซนหรือกระติกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องมาตรวจอย่างละเอียดให้สังคมได้กระจ่าง
ว่าตกลงแล้วเขามีสารเสพติดไหมเขามีแอลกอฮอลไหมเอาให้มันชัด
ภายในเก้าสิบวันยังตรวจได้ นี่ผ่านมาก็น่าจะสักใกล้ๆสามสิบวันละ ใช่ ค่ะ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คืน
นั้นก็อย่างที่เห็นว่าบนเรือเขาก็มีตอนที่ไปเติมน้ำมัน
มีขวดวงขวดวาย ลินวงลินวายอะไรกันอะใช่ไหม ทุกผู้ชมครับ